ทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเมานะฮะเมาแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไปตามหาเมียที่ปั๊มน้ำมัน
อืมอ่าพอไปถึงไปเจอกันก็ทะเลาะกันขี่รถพุ่งชนเขาไปผลักอกเขาอีกนะครับ
คนเข้าไปห้ามจะไปชกเขาอีกไปดูเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้หน่อยนะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ปั๊มแห่งหนึ่งที่บางพลีสมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ
มีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับผู้ชายคนนี้นี่ไปผลักอกผู้หญิงอีก
ชี้หน้าด่าด้วยนะครับ คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขามาเติมน้ำมันพอดีนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเขาเห็นท่าทางไม่ค่อยดี กลัวจะรุนแรงกว่านี้ก็เลยเข้าไปห้ามปราม
ผู้ชายคนนี้ไม่พอใจอีกนะฮะทำนักเลงใส่เขาอีก
ทีแรกนี่เอาจักรยานยนต์นี่ไปชนเขานี่พอเขาเข้าไปห้ามนี่เห็นไหม
เพราะอยู่ใกล้เลยนะครับทุกผู้ชมครับเขาก็ต้องเข้าไปห้าม
นี่ ทำท่าทางแบบ นี่เขาไปผลักเขาจะชกเขา
ก็มีการแจ้งตำรวจกันนะครับแล้วตำรวจก็มาระงับเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสองที่ผ่านมา สายตรวจสภ.บางพลีก็มานะครับ
สุดท้ายเนี่ยฮะ ก็ต้องคุมตัวไปสงบสติอารมณ์
หัวร้อนเหลือเกิน นี่เห็นไหมนู่นยังไปนั่นอื้อหือ
ดูสิ อ่า ท่านผู้ชมครับ นี่มีเพื่อนเข้ามานะ

หญิงสาวที่ ถูกผลักอกถูกตามมาเนี่ยฮะเอาเรื่องเอาราวเนี่ย
บอกว่าคนก่อเหตุคือสามีของเธอก่อนเกิดเหตุฝ่ายชายไปดื่มเหล้ามา
ทะเลาะกันที่บ้านเธอก็ขี่จักรยานยนต์หนีออกมา
ตั้งใจว่าจะไปหาพี่สาวระหว่างทางก็แวะเติมน้ำมัน
ปรากฏว่าสามีขี่รถตามมานะฮะมาเจอพอดีก็เลยขี่รถพุ่งชนรถเธอล้ม

มันเมาแล้วหนูจะกลับมาอยู่ห้องหนูไม่ให้มันมาไงแล้วมันก็มาตามหนูมันก็เลยขับมาตามหนูไง หนูมาเติมน้ำมัน

แล้วมันก็ตามหนูมา ก็คือ

ส่วนคนก่อเหตุนะครับ ชายหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีคนนี้
ตำรวจก็คุมตัวขึ้นรถไปนะ อารมณ์ก็เริ่มจะลดลงบ้างนะครับ

แล้วก็ทะเลาะกับภรรยาเป็นการทะเลาะกันครั้งแรก
คบกันมาปีกว่า พอภรรยาขี่รถหนีออกมาจากบ้านเขาก็ขี่รถไล่ตาม
สาเหตุที่ขี่จักรยานยนต์ไปพุ่งชนรถของเมียจนล้ม
แล้วก็ลงไปเอาเรื่องเอาราวเขาเนี่ยเขาบอกเขาโมโหจริงเขาคุมตัวเองไม่อยู่
ตำรวจก็เลยพาตัวไปโรงพักฮะที่สพบางพลี
กว่า แล้วกินเหล้าที่ไหนมา ผมมาตามแฟนผมเฉยๆครับ รอ แล้วเป็นได้ลงมือได้อะไรไหมลูก รอ ผมยังไม่ทำอะไรเลยครับ ผมทำแค่รถครับพี่
แค่รถ ปกติทะเลาะกับแฟนบ่อยไหม ครั้งแรกคบกันมานานยัง ครับ ไม่ครับครั้งแรกเลยครับพี่

เขาก็อ้างว่าอย่างนี้นะบอกทำแค่รถ แต่คนถ่ายคลิปได้บอกนี่ไปผลักอกเขาด้วยแล้วนี่

สอบถามคนในปั๊ม แล้วก็ถามไปยังตำรวจ
ตำรวจบอกว่าหลังจากเกิดเหตุก็พาฝ่ายชายคนก่อเหตุ
ไปที่สพบังพลีนะฮะเพื่อไปสงบสติอารมณ์
แล้วก็ให้ไปเจรจากับทางภรรยาของเขาด้วย
ทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกันแล้วก็ปล่อยกลับบ้าน
คุณปียชาติก็เลยโทรไปหาฝ่ายหญิง

ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ลองฟังดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าจะโทรมาถามว่า ดีกันหรือยัง
ความเข้าใจกันแล้วเนาะ ก็ทั้งคู่ก็ไม่ติดใจเอาความกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาเป็นว่ามีอะไรก็คุยกันดีก็แล้วกันเนอะ